เอาล่ะพูดถึงเหนือนะคะตอนนี้คนขึ้นเหนือไปเที่ยวกันเยอะ

หนึ่งจุดตรงนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีแล้ว
เพราะว่าสี่เดือนก่อนกลายเป็นข่าวเป็นคราวกรณีน้อง
ก็คือจุดที่จะพาไปเที่ยวเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ
วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

คุณผู้ชมจุดนี้สี่เดือนก่อนมีการพร่องน้ำลงมาจุดนี้นะคะ
แต่ตอนนี้มันกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้แล้ว
เชื่อไหมคะว่าตอนนี้นักท่องเที่ยว
ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเนี่ย
ไปเที่ยวต่อวันนะประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน คน
สร้างรายได้ให้กับคนในท้องถิ่นได้อย่างงามเลยล่ะ
ค่ะ สวยนะแล้วเนี่ย น้ำมันใสมากค่ะ ครับ สวยมาก สีเขียวมรกตจริงๆอะ
คุณผู้ชมค่ะจุดนี้ที่จะพาไปเที่ยวนะคะ
ก็คือพื้นที่วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

ตอนนี้ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเยอะจริงนะคะ
อย่างที่บอกไปคนแห่มาชมความสวยงาม
ต่อวันตกวันละประมาณ สี่พันถึงห้าพัน คน
หลังจากที่เจ้าหน้าที่เขาเปิดให้เที่ยวอย่างเป็นทางการ
ตั้งแต่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
แต่ว่าตัวถ้ำหลวงเนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดให้เข้าไปนะคะ
ย้อนกลับไปณจุดนี้เมื่อสี่เดือนก่อนค่ะ
บริเวณสระขุนน้ำมรกฏแห่งนี้
เคยเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่เขาพร่องน้ำ
ออกจากใต้ถ้ำเพื่อปฏิบัติการช่วยค้นหา
ทีมนักฟุตบอลเยาวชนหมูป่าอาคาเดมี่
ทั้งสิบสามชีวิตให้ออกมาจากถ้ำหลวงได้สำเร็จนะคะ
โดยเป็นการผันน้ำออกมาจากหนองน้ำ

ซึ่งเป็นการขุดลอกนำเศษใบไม้
แล้วก็ตะกอนต่างในครั้งนั้นนะ
ทำให้น้ำใสขึ้นแล้วก็ลำทานก็สะอาดขึ้น
ประกอบกับน้ำในถ้ำที่ไหลผ่านหินปูนออกมา
ซึ่งพอถ้าเกิดว่ามันถูกแสงแดดแล้ว

สะท้อนออกมาให้เราเห็นเป็นสีเขียวอมฟ้าสวยงามแบบนี้
นายกวีประสมพลหัวหน้าวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนบอกว่า
ขั้นตอนต่อไปก็จะมีการพัฒนาพื้นที่ปลายน้ำของสระขุนน้ำมรกฏ
ให้ประชาชนสามารถลงไปเล่นน้ำได้
เพื่อเป็นการเพิ่มบรรยากาศการพักผ่อนหย่อนใจของบรรดานักท่องเที่ยว
แล้วก็จะได้ลงไปเล่นน้ำใสไหลเย็น
ไม่รู้ว่าเห็นตัวปลาหรือเปล่าแต่ว่าเห็นพื้นแน่นอนนะ

คุณผู้ชมฟังเสียงหัวหน้าวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนกันหน่อยค่ะ
ทีนี้พอน้ำเย็นเนี่ยก็มีนักเที่ยวมาเล่นกันตลอดสมัยก่อนเนอะ
ทีนี้เนี่ยเพื่อให้นักท่องเที่ยวยังมีโอกาสได้เล่นเช่นเดิมนะฮะ
เพราะเพราะสระมรกฏที่เราทำอยู่เนี่ยเล่นน้ำไม่ได้แล้ว
เราก็เลยจะย้ายลงไปเล่นอยู่เส้นล่างห่างจุดจากจุดเดิมอยู่ประมาณสักสามสิบเมตรนะครับ
โดยจะทำเป็นเป็นเขื่อนเขื่อนกั้นน้ำขนาดเล็กนะฮะ
เป็นเป็นมีลักษณะเป็นเคิร์ฟนะฮะให้เด็กเด็กเล่นได้นะครับ
ประมาณสามเขื่อนซึ่งทางกรมชลประทานเนี่ยจะช่วยทำนะฮะ
คาดว่าประมาณสักเดือนเมษาเนี่ยน่าจะน่าจะใช้บริการได้แล้วครับ
พิพิธภัณฑ์จ่าแซมเนี่ยถ้าจะเสร็จก็ต้องเสร็จก่อนปีใหม่ครับเสร็จก่อนปีใหม่
อาจจะเปิดตอนที่เสร็จเรียบร้อยดีฮะสมบูรณ์นะครับ
ในสิ่งที่หัวหน้าวรรณอุทยานถ้ำหลวงพูดอีกครั้งหนึ่ง
ในจุดที่ยังไม่เปิดให้ประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวก็คือภายในถ้ำหลวงนะคะ
ว่าจะสามารถเปิดได้ในช่วงต้นปีหน้าก็คือมกราคมถึงกุมภาพันธ์ค่ะ
แต่ตอนนี้ใครที่ไปเที่ยวถ้ำหลวงนะคะก็ชมจุดนี้ไปก่อนก็คือสระน้ำมรกฏนะคะ
อีกหนึ่งจุดที่เชิญชวนคุณผู้ชมเลยก็คือบริเวณศาลเจ้าแม่นางนอน
ก็สามารถไปไหว้ขอพรกันได้นะคะก็อยู่บริเวณหน้าถ้ำ
แล้วก็พื้นที่โดยรอบก็สามารถชมได้นะคะ
ยกเว้นจุดเดียวที่ยังไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปก็คือภายในถ้ำหลวงนั่นเอง

ก็จะเป็นโครนดินเต็มไปหมดเลยใช่ไหม
ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนด้วยซ้ำเพราะว่าเราอยู่แค่บริเวณหน้าถ้ำเขาไม่ให้ขึ้นขึ้นไปด้านบน
โชคดีมากที่ตอนนี้มันสวยแล้วอยากให้ไปชมกัน
แล้วก็ไปไหว้เจ้าแม่นางนอนก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์มาก

บรรยากาศคือแบบศักดิ์สิทธิ์เหลือเกิน

ไปทำอะไรผิดหรือว่าเป็นการละเมิดลบหลู่แล้วกันนะครับ